ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะพบรักกับญาติที่ค่อนข้างสนิท
ซึ่งก็จะมีญาติอาวุโสที่เป็นผู้แนะนำชักจูง
แต่มีคำเตือนว่าระวังจะมีมิตรสหายจะนำเรื่องร้อนใจมาให้
สุขภาพมีอาการปวดหัวตัวร้อนบ่อยๆเล็กน้อยจะได้รับข่าวการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติพี่น้องผู้ใหญ่สูงวัยช่วงนี้
การเดินทางไกลขอให้ระมัดระวังหรือถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง
การเงิน การรับปากในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเป็นเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้เลยในระยะนี้
ถ้ามีเงินอยู่ในมือก็มีโอกาสถูกหลอกลวงลักขโมยเอาไปได้ขอให้ท่านระวังมิตรสหายและญาติจะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตัว
การงานช่วงนี้ยอมรับความกดดันในเรื่องงานไว้จะเป็นผลดีระยะยาว
มิตรหน้าใหม่เข้ามามีบทบาทในระยะนี้อย่างใกล้ชิดกว่าที่เป็นมาหากมีการชักชวนให้ลงทุนเข้าหุ้นส่วนก็ควรชะลอไว้ก่อน